คนขับรถตกใจนะคะนี่มันเป็นทางลงทางด่วนค่ะคุณผู้ชม
ขับรถสวนทางมานี่มาแล้ว
แล้วก็เปิดไฟกระพริบมาแบบนี้ค่ะ ทางด่วนขับเร็วอยู่แล้วในระดับหนึ่งแล้วก็ ใช่ค่ะ คือ
จริงมันแยกซ้ายกับตรงไป สุขุมวิทหกสิบสองไหม คือทางด่วนตรงเนี้ยทางด่วนตรงเนี้ย ใช้ประจำใช่
คือมันเป็นแยกลงหกสิบสอง ค่ะ คือถ้าออกซ้ายไปก็คือเป็นลงหกสิบสองเลย
แต่ทีนี้คือสวนมาจากไหนแล้วขึ้นระยะทางไม่ใกล้นะคะ
พูดเลยว่าระยะทางที่สวนมามันไม่ใช่แค่แบบนิดเดียวขอสวนหน่อย
ไม่ใช่นะคะระยะทางไกลมากแล้วสังเกตมันเป็นแยกตัววาย

จนถึงแยกแล้วคุณก็ต้องยูเทิร์นเพื่อจะไปทางด่วน
แบบนี้คือคุณจะไม่จ่ายเงินค่าทางด่วนเหรอหรือว่ายังไง
คือเขาบอกว่าเจ้าของกล้องหน้ารถที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยนะคะ
เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคือเข้าใจว่าจะกลับรถเพื่อที่จะมาขึ้นทางด่วน
เขาบอกข้อความในคลิปเนี่ยเขาเขียนบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คุณทำแบบนี้ไม่ถูกนะครับมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ไม่ว่าคุณจะรีบแค่ไหนก็ไม่ควรฝ่าแบบนี้
ทำนิสัยแบบนี้เถอะครับเดี๋ยวคนอื่นจะซวยเพราะคุณ
ซึ่งทีมข่าวก็สอบถามเพิ่มเติมไปยังเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณแพทเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังขับรถลงทางด่วนสุขุมวิทหกสิบสอง
มีทีท่าตั้งใจจะย้อนเพื่อไปเข้าช่องทางด่วน
ตัวเองก็เลยหักหลบแล้วก็ชะลอรถดูค่ะเพื่อดูว่าเขาจะไปไหน
ปรากฏมองกลับไปเขาเลี้ยวเข้าไปในทางด่วนจริงค่ะ
โชคดีที่ตอนนั้นที่รอจอดชะลอดูคุณแพทย์ก็บอกว่าไม่มีรถตามหลังมาพอดีนะคะ
เลยเห็นจนจบกระบวนการนี้
เพราะว่าจุดนี้คือทางแยกซอยสุขุมวิทหกสิบสองทับหนึ่ง
ซึ่งเห็นเลยว่าปักป้ายจราจรอย่างชัดเจนว่าห้ามทำการขับรถย้อนสอนตรงไปอย่างทางด่วนค่ะ
เส้นนี้จริงแล้วเนี่ยคนใช้เป็นเส้นทางลัดเยอะเนี่ย
บางทีจะขึ้นทางด่วนตรงบางนานะคะ
แล้วก็จะลัดออกไปเพื่อจะไปขึ้นทางด่วน

คือมันเป็นเส้นทางลัดที่ออกไปได้เขามีการจราจรที่จัดเอาไว้ให้
ทีนี้จังหวะตรงนี้เนี่ยค่ะคือมันคือการวนอ้อมกลับมาแล้วนะ
ซึ่งป้ายลูกศรบอกชัดเจนว่ามันวิ่งได้สองเลน
แต่มันต้องเลี้ยวขวาบังคับเลี้ยวขวา

ใช่แต่ คือเราไม่สามารถสวนตรงไปได้ซึ่งมันอันตรายมากเพราะรถที่มาตรงเนี่ยมาเร็วมาก
คือเราต้องเลี้ยวขวาเพื่อออกไป หกสิบสอง และถ้าเราจะไปลัดออกทางด่วนรามอินทราอีกทีเนี่ย มันจะต้องวนอ้อมวงเวียนแล้วก็ขับลัดออกไปอีกทีเพื่อจะไปขึ้นทางด่วน

ก็ลักไก่ไง คือหลายคนเนี่ยเข้าใจผิด หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าตรงไปได้ แต่พอเห็นรถวิ่งมาทุกคนจะเริ่มรู้แล้วแหละว่ามันไปไม่ได้ แต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือดันทุรัง

เปิดไฟกระพริบไฟกระพริบไม่ได้แปลว่าทำอะไรก็ได้นะ
แต่ก็แอบเข้าใจบางมุมนะคะไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นการลักไก่ตั้งใจเนี่ยผิดเต็มแต่บางทีถ้าหลงเข้ามาแล้วมันกลับตัวก็ไม่ได้จะยังไงดีแต่ว่า
จริงถ้าหลงเข้ามาแบบนี้เนี่ย ถอยง่ายกว่าไหมเพราะว่ามันห้ามตรงไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรถที่อยู่ตรงแยกนั้นเนี่ยเขาจะเลี้ยวขวากันหมด
คือถ้ามันเลยไปขนาดนั้นแล้วเห็นว่ามันมีแต่รถวิ่งตรงมาแป๊บเดียวมันต้องรู้สึกตัวแล้วล่ะว่ามันไปต่อไม่ได้
มานิดเดียวแล้วก็เข้าข้างทางอะที่เป็นไหลทางอะ แล้วก็ถอยกลับเพราะว่าเนี่ยมันแยกเลยมานิดเดียวเองนะคะ
แต่บางทีถอยกลับก็อันตรายรถต่อท้ายมาอีกหรืออะไรอีก
เพราะว่ามันจะไม่มีรถต่อท้ายวิ่งตรงมาไงเพราะคนจะเลี้ยวขวาหมด
อาจจะแบบถึงแยกพอดีแล้ว โอ๊ยไปไม่ทันแบบไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยพุ่งเข้ามาแล้วอะไรอย่างงี้ไหม

จริงถ้าตรงมาอย่างนี้ยิ่งไปต่อลำบากหนักเข้าไปอีกเลยเนาะ
ว่าแบบคือตรงนั้นรถเร็วจริงรถเร็วมากรถที่มาทางตรงตรงนี้เพราะว่ามันพอเขาแยกทางด่วนออกมาเขาก็จะเลี้ยวออก
ให้ขับรถช้าดีกว่า
เวลาที่ ไปทางที่ไม่ชินอย่าแบบพุ่งไปเลย ใช่
เพราะอ้าวบางทีกลับตัวก็ไม่ได้ไปก็ไปไม่ถึงเหมือนกัน
ที่สำคัญที่สุดก็คือสัญลักษณ์บนถนนหรือว่าป้ายจราจร
ตรงนี้ป้ายมันเห็นชัดแล้วสัญลักษณ์ก็เห็นชัดจริง
ก็มีป้ายตรงพื้นมีกากบาทไว้อย่างนี้เลยแล้วคือเส้น
แล้วเส้นที่ขับเนี่ยป้ายเขียนตัวสัญลักษณ์

คือคอยสังเกตด้วยแล้วกันถ้าไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย
พยายามสังเกตแล้วก็อย่างที่น้องเฟื่องบอกขับช้า

บางทีอินเทอร์เน็ตเร็วไม่ทันกับความเร็วรถเราก็อ้าวเสียใจจังเลย

ถูกต้อง ไปกลับรถไกลๆก็ต้องยอมไปนะคะ คุณผู้ชม เราก็ต้องไปกลับรถ